ครับผมเนี่ยโหลดเอาไว้นะเมื่อกี้ตอนอ่านข่าวช่วงแรกผมหาไม่เจอแต่ตอนนี้เจอแล้ว

อันนี้โหลดไว้เป็นอีกแอปหนึ่งก็แล้วกัน

นี่ฮะนะครับผมโหลดเอาไว้ไว้ดูเรื่องของการเตือนภัยพิบัติ
เพราะว่าผมกำลังจะพูดถึงกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ

เรื่องน้ำทะเลหนุนสูงนี่แหละฮะ
เพราะว่ามันจะมีน้ำจากแม่น้ำป่าศักดิ์ด้วยใช่ไหมนะครับ
น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยใช่ไหม
จังหวัดที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือนคือ
อุทัยธานีชัยนาฏสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีลบบุรีสระบุรี
พระนครศรีอยุธยาปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการ
รวมถึงกรุงเทพมหานคร
ประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำป่าศักดิ์แม่น้ำเจ้าพระยา
โดยเฉพาะคนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำและ นอกแนวเขื่อนชั่วคราวอืม
ที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรพื้นที่เสี่ยงพื้นที่รุ่มต่ำ
ให้เตรียมรับมือน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
โดยคาดว่าเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์จะเพิ่มการระบายน้ำด้วย
จากหกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีเป็นแปดร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
มันจะส่งผลยังไงกับท้ายเขื่อนบ้าง
จะส่งผลในพื้นที่ท้ายเขื่อนตั้งแต่อำเภอพัฒนานิคม

ถึงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ระดับน้ำเพิ่มสูงหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับ
ท้ายเขื่อนพระรามหกระดับน้ำจะเพิ่มสูง สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรครับ
ส่วนเขื่อนเจ้าพระยาที่จะเพิ่มการระบายน้ำในเกณฑ์ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน

ก็จะทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนตั้งแต่จังหวัดชายนาฏ
จนถึงสมุทรปราการนู่นเลยนะ

ประชาชนสามารถติดตามการประกาศแจ้งเตือนภัยที่แอปพลิเคชัน
ที่ผมโหลดไปนะฮะผมโหลดไว้นานแล้ว
แต่จะชวนคุณผู้ชมได้โหลดอีกแอปหนึ่ง
นี่แหละครับก็จะสามารถ โทรสายด่วนนิรภัยได้ด้วยนะ
ถ้าใครไม่ถนัดเรื่องเรื่องแอปก็ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ย้ำ

เรามาบอกกันมาเตือนกันอะไรที่ดีอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะ